เหตุการณ์นี้ครับตามหาคือหมาเขาหายครับ

ไปเจอศพอยู่ในบึงบัวฮะ

ตรงจุดนั้นนะครับที่เขาเจอครับ

ท่ามกลางดอกบัวเต็มไปหมดเลยครับ

รับแจ้งว่าไปเจอศพ ลอยอืดอยู่ในสระบัวก็เลยรีบไปตรวจสอบครับในพื้น
ที่บ้านทุ่งวัดเขาคันธมาศตำบลสัตหีบ
จุดนี้เป็นป่าท้ายหมู่บ้านแล้วก็มีสระบัวขนาดใหญ่
ไปเจอรอยเท้าแล้วก็นอกจากนี้ก็มีรองเท้าแตะสีเหลือง
ถอดทิ้งเอาไว้คู่นี้ครับ นี่นะฮะ
จากนี้ไปเจอตะกร้าพลาสติกสีเขียวใส่ดอกบัวไว้อยู่ครับ
เป็นตระก้าที่มีดอกบัวใส่เอาไว้แล้วลอยอยู่ในสระน้ำ
ก็คือตระก้าอันนี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากขอบสระเนี่ยห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ
ก็ตรงกลางเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะเจอร่างของผู้หญิง
สวมเสื้อยืดสีเขียวคาดดำแขนสั้นกางเกงขาสั้นสีดำ
นอนคว่ำหน้าจมอยู่ในสระน้ำบึงบัวตรงนั้นครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยกู้ศพขึ้นมา
ระดับน้ำตรงจุดนั้นถามว่าลึกไหม

ทีนี้เธอตายได้ยังไงก็ต้องตรวจสอบ

คือกว่าจะเจอเนี่ยก็คาดว่า สองถึงสาม วัน
สภาพร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะ

ทีนี้ก็ไปเจอบัตรประชาชนของผู้ตายครับ
ก็ระบุชื่อนามสกุลเอาไว้ชัดเจนฮะ
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วคือนางสาวลัดดาอายุ หกสิบสอง ปี คนนี้ครับ
คนที่ไปเจอศพคนแรกคือจ่าเอกสมเดช

ทั้งคู่บอกว่าออกมาตามหาหมาที่วิ่งหายหายเข้ามาในป่าท้ายหมู่บ้านเนี่ย

เดินตามหาเอ๊ะหมาหายไปไหนนะ
จนกระทั่งมาสะดุดตาเอ้า รองเท้าใครสีเหลือง

นี่นะฮะเจอรองเท้าแล้วสีเหลืองสะดุดตาด้วยไงครับ
ก็เลยอ้าวแล้วคนอยู่ไหนเนี่ย
พยายามมองหาครับเอ๊ะไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะ
นู่นฮะตามองเลยไกลไปอีกนิดนึง

นั่นศพนี่อยู่ในสระบัวฮะเลยรีบแจ้งตำรวจ
หลังจากนั้นเราได้เจอเพื่อนผู้ตายครับ
ลุงประทุมพล พอรู้ข่าวว่า
ป้ารัตดาตายแล้วก็รีบมาเลยครับลุงประทุมพลคนนี้นะฮะ
ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยคือเพื่อนเขาจริงๆคุณลัดดา
และให้การกับตำรวจว่าเจอผู้ตายสามวันก่อน
ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านเกิดยโสธรครับ
หลังจากนั้นก็ไม่เจอหน้ากันอีกก็คิดว่าอ๋อสงสัยเขากลับบ้านสงกรานต์แล้วแหละ
ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งรู้อีกทีอ้าวตายแล้วเหรอเนี่ย
คือผู้ตายปกติชอบดื่มเหล้า ที่ผ่านมาก็จะชอบมาเก็บผักเก็บบัว อืม
แถวๆสระน้ำตรงจุดนี้ครับเอาไปขาย
เอาเงินมาได้ก็ใช้ส่วนตัวบ้างซื้อเหล้าบ้างก็เป็นแบบนี้

ไม่คิดมาก่อนว่าเพื่อนจะด่วนจากไปแบบนี้ครับ
วันนี้ อันใหม่อันใหม่อยู่หลังที่ ผมก็หวังว่าแกคงจะไปยะโส ผมก็ถึงไม่ไม่ตาม เขาเขาบอกเขาไปไหนนะ ยะโส ไปยะโส เขาจะไปแบ่งสมบัติไอ้ทีกับผัวเขา ครับผม ลุงอันนี้เขาชอบดื่มเหล้าใช่ไหม โอ้โห กินเช้ากินเย็นแล้ว
นี่เพื่อนผู้ตายบอกนะฮะคือกินเหล้าบ่อยแค่ไหนก็เช้าเย็น
กลางคืนก็ต้องใส่กระเป๋าคือตื่นมาตอนไหนก็กินตอนนั้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรนะฮะที่โรงพยาบาลสัตหีบ
กมสิบหาสาเหตุการตายแล้วก็จะประสานครอบครัวผู้ตาย
ให้มาตรวจสอบแล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศล
สันนิษฐานเบื้องต้นครับว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะลงไปหาบัวภายในสระนั่นแหละ
ก็คือถอดรองเท้าสีเหลืองไว้บนฝั่ง
แล้วก็มีตระก้าสีเขียวมีสายบัวที่เก็บได้บางส่วนเนี่ย
ใส่เป็นตระก้าไว้แล้วก็คงจะเดินออกไปลุยน้ำ

อากาศที่ร้อนอบอ้าว อาจจะทำให้หน้ามืดแล้วเป็นลมและจมน้ำครับ

คงต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไปครับ